เวลามีการแชทพูดคุยกับใครแล้วก็น้องระวังให้ดี
นายคนนี้ค่ะฉายาเขาคือโอมคลองสอง
พฤติการเนี่ยแย่มากนะคุณผู้ชม
เขาลวงเด็กอายุสิบเจ็ดเป็นเด็กสาว
รู้จักกันผ่านทาง แอปพลิเคชันหาคู่ ครับ
คุยกันจนน้องหลงเชื่อแล้วหลอกให้น้องรัก
แล้วบอกน้องว่านี่คือรักแท้
จนกระทั่งชวนไปเหมือนจะพาไปกินข้าวแล้วหลอก

หลังจากนั้นเข้าไปข่มขืนกระทำชำราวเขาสามชั่วโมง
อัดคลิปไว้แล้วบอกจะประจานด้วย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยนาที
ที่ตำรวจพยายามจะจับกุมได้

ตอนนี้เราถูกจับกลุ่มแล้วนะ รับทราบแล้วเนาะ
เลยครับ ไหน ไหนบอกตอนแรกไม่ทำไง แล้วคลิปนี่คืออะไร You can จับผมให้ได้สิ
นี่สุดท้ายตำรวจค่ะ จับได้จริงๆค่ะ แล้วก็บุกเข้าไปพอรู้ตัวสืบทราบว่าตัวนายโอมคลองสองอายุ ยี่สิบเก้า ปี นายสุภการขานสันเทียไปจับเลยค่ะที่ร้านแห่งนี้ ฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นและใช้กำลังประทุษร้าย อย่างที่บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยพฤติการเนี่ยของนายโอมคลองสอง
คือล่อลวงเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปี ผ่านแอปหาคู่ แล้วก็ป้อนคำหวานจนน้องเนี่ยตายใจ จากนั้น สี่ วันต่อมาหลอกพาน้องวัย สิบเจ็ด ไปทานข้าวนอกบ้าน อย่างที่บอกขากลับเดี๋ยวพี่แวะห้องน้ำก่อนหน้าบ้านพี่อยู่แถวนี้เองอะน้องก็ยืนรอ หลังจากนั้นก็พาน้องหลอกน้องเข้าไปภายในบ้าน ก่อนที่จะทำร้าย มีการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ข่มขืนกระทำชำเรา
สอบตอนแรกเจ้าตัวไม่ยอมรับแถมปฏิเสธเสียงแข็งนะคะ
สุดท้ายยอมจำนนด้วยหลักฐานว่าก่อเหตุจริงค่ะ ข่าวว่าอัดคลิปไว้ด้วยเนี่ย อัดไว้ทำไม ครับ เอาไว้แบล็กเมย์ครับ แบล็กเมย์ก็คือ ไม่ได้เอาตังค์ครับ ก็คือผมน้องเขาบล็อกผม แบล็กเมย์ยังไง เอาตังค์ แบล็กเมย์ยังไง
ยอมรับแต่โดยดีแบบ นี้นะคุณคิงฟัง แล้วสะเทือนใจนะคะอืมครับ
พอตำรวจถามแบบนี้ว่าถ่ายคลิปเอาไว้เพื่ออะไร
เจ้าตัวบอกเลยผมก็ยอมรับผมถ่ายคลิปไว้เพราะเดี๋ยวเผื่ออยากจะเรียกเหยื่อ

ทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชนะคะ

เพราะว่าช่วงนี้เด็กวัยรุ่นมักจะชื่นชอบการเล่นแอปพลิเคชันหาคู่
เหงาอยากหาเพื่อนคุยอันนี้อันตราย
แล้วก็ฝากด้วยนะคุณตอนนี้เชื่อตำรวจเชื่อแบบนี้
น่าจะไม่ใช่น้องวัยสิบเจ็ดคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเหยื่อของในโอมคลองสอง
อาจจะมีอีกหลายเคสหลายคนอยากให้เข้ามาแจ้งความ
เพราะยิ่งแจ้งความเยอะยิ่งมีโอกาสมีความผิด

ครับผมเข้าใจนะยุคนี้หลายคนอาจจะเหงา
แต่ว่าต้องระวังไม่ให้ตัวเราตกเป็นเหยื่อด้วยนะครับ